ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิดสิบเก้ายังต้องช่วยกันต่อนะฮะ
ในการให้กำลังใจกันด้วยระมัดระวังด้วยนะ
ไม่ประมาทกาศอย่าตกกาดต้องยกสูงด้วย
ตัวเลขวันนี้นะครับวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศก
ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด ของโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคเนี่ย
แถลงว่าวันนี้เราพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นสองร้อยสี่สิบห้ารายนะครับ
แบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ
แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศซึ่งอยู่ในที่กักตัวของรัฐอยู่แล้ว
ยี่สิบเอ็ด นะครับ ถ้าจะแบ่งผู้ป่วยรายใหม่จากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการเนี่ย
จะมีหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับจากการค้นหาตรวจเชื้อเชิงรุกในชุมชนสี่สิบสาม
มีผู้ป่วยหนักสิบเจ็ดวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ
ตัวเลขสะสมของไทยนะครับตั้งแต่ระบาดรอบแรกปีที่แล้วมาถึงปีนี้รอบที่สองเนี่ยนะฮะ
หนึ่งหมื่นสองร้อยเก้าสิบแปด ราย เสียชีวิตสะสม หกสิบเจ็ด ศพนะครับ ตอนนี้นะครับ
ส่วนที่กรุงเทพมหานครนะคะสำนักงานประชาสัมพันธ์เนี่ย
บอกว่าวันนี้มีไทม์ไลน์ผู้ติดเชื้อในกรุงเทพที่ฟังแล้วหลายคนตกใจนะครอบครัวเดียวกันติดกันหมดเลยสิบเอ็ดคนรวด
ใช่ค่ะคือต้องบอกว่ามันเป็นช่วงปีใหม่พอดีแล้วมีญาติเดินทางมาจากจันทบุรีมาเยี่ยม อ่า
พอช่วงปีใหม่เนี่ยครอบครัวเขาก็ฉลองปีใหม่กับครอบครัวไง

กลายเป็นว่าติดกันเองในบ้านนั่นนะคะสิบเอ็ดคนเลยค่ะ
ช่วงประมาณสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคมอะค่ะ ล่าสุดออกมาอัปเดตเพิ่มนะคะ ที่เขาบอกว่า
ให้ลูกค้ากับพนักงานเฝ้าสังเกตอาการและกักตัวเองสิบสี่วัน
เมื่อวานนี้แจ้งความคืบหน้าเลยบอกว่าผลการตรวจโควิดของพนักงานออกมาหมดแล้ว
ติดไปสิบห้าคนค่ะ ดีเจนักดนตรีไปเช็คตัวเองกันด้วยนะคะลูกค้าเนี่ย โอ้โห
ฝั่งของทางร้านเมมโมรี่บอกว่าติดมาจากลูกค้าที่ไปบ่อนแน่นอน ยี่สิบหกถึงหนึ่งมกราคม
หลายคนเลยบอกว่าโควิดสิบเก้าระบาดรอบนี้เนี่ยโอ้โหมันติดง่ายเหลือเกิน
ใช่ค่ะมันแพร่ไปเร็วมากแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วย
ก็อย่างที่เชียงใหม่ที่ว่าร้านวอร์มอัพใช่ไหม

มีผู้หญิงคนหนึ่งไปงานแต่งงานของเพื่อนแล้วก็แต่งงานพี่สาว
แล้วก็ไปเที่ยววอร์มอัพคืนเขาดาวน์ปีใหม่อะ
คือเด็กเสิร์ฟมาเสิร์ฟเอาก็ติดแล้วอย่างนี้ใช่ไหม

เฟซบุ๊กของทางสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีนะครับ
วันนี้โพสต์รูปผังของการตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
จนถึงณวันที่เก้ามกราคมนะฮะ
ตรงนี้คือร้านโรงเบียร์เก้าสิบศรีรชา
พบผู้ติดเชื้อสามสิบสองคน
แล้วก็แพร่เชื้อไปยังคนใกล้ชิดนอกโรงเบียร์อีกเก้านะฮะ
คือถ้าจะจำแนกเนี่ยจะเป็นพนักงานสิบสามนักดนตรีหนึ่งเป็นลูกค้าสิบแปดนะครับ
ลักษณะการติดเชื้อคือเป็นกลุ่มก้อน
ประชาชนที่ทราบข่าวก็ตกใจวิตกกังวลใจกันมาก
ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปนะครับร้านตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับร้านโรงเบียร์เก้าสิบศรีราชานะครับ
อยู่ซอยประปาศรีรชานะครับตะบนสุรศักดิ์
วันนี้ร้านปิดนะฮะ คือถามคนแถวนั้นบอกคงปิดแบบไม่มีกำหนดอะ
ที่ร้านวันนี้ไม่มีใครมาเลยนะครับเพราะที่ร้านเนี่ยติดไปแล้วเนี่ยสามสิบสองนะครับ
ทางสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีนะครับวันนี้ได้ประกาศผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของทางจังหวัดนะครับ
บอกว่าสำหรับการสอบสวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในโรงเบียร์ เก้าสิบ ศรีราชา
ได้ติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดมาให้ตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ
จากนี้ไปก็ต้องสอบสวนโรคสำหรับผู้ที่ติดเชื้อสามสิบสองคนแล้วมีใครสัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงมาก
เสี่ยงมะเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงอะไรพวกนี้ต้องเอาให้หมด
แล้วก็จะประกาศกันต่อไปสำหรับสถานที่ที่บุคคลเหล่านี้เคยเดินทางไป
เดี๋ยวพอได้ตรงไหนเขาก็จะประกาศเป็นขั้นตอนต่อไป
ท่านที่อยู่ที่ชลบุรีก็รอฟังข่าวกันต่อนะฮะ
เอาไปดูที่สมุทรสาครกันหน่อยนะคะวันนี้เจออีกเจ็ดสิบสามรายด้วยกันนะคะ
โดยเป็นการตรวจค้นหาเชิงรุก ยี่สิบสาม ราย เป็นคนไทย หนึ่ง ต่างด้าว ยี่สิบสอง ค่ะ
ที่เหลือพบจากการตรวจหาเชื้อในโรงพยาบาลห้าสิบรายนะคะ
เป็นคนไทย ยี่สิบสาม ราย ต่างด้าว ยี่สิบเจ็ด ราย
ผู้ป่วยยืนยันสะสมตอนนี้เนี่ย สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด รายแล้วนะคะ
เป็นคนไทยรวม เจ็ดร้อยยี่สิบ ราย แล้วก็คนต่างด้าว สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด รายค่ะ
ส่วนการรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เข้าสู่ศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่สาม
มีผู้ป่วยรายใหม่มาเป็นผู้ชาย ยี่สิบเก้า ราย แล้วก็ผู้หญิง สิบสอง รายนะคะ
แล้วก็มีการส่งต่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลหนึ่งรายเพราะว่ามีอาการปอดอักเสบด้วย
แต่ยังมีข่าวดีนะคะวันนี้ค่ะเขาบอกว่าจะมีการปล่อยตัวแรงงานข้ามชาติที่เคยติดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ได้รับการกักตัวภายในศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่หนึ่ง
ก็คือที่สนามกีฬากลางจังหวัดสมุทรสาคร
เขาก็อยู่ครบตามระยะเวลาจนครบกำหนดแล้วปลอดเชื้อแล้วและปลอดภัยดีแล้ว
สองร้อยเก้าสิบสอง คนกลับออกมาใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วค่ะ
ความกังวลใจว่าติดเชื้อเป็นกลุ่มก้อนติดง่ายติดเยอะเนี่ย
แต่คนก็หายออกมาเยอะนะฮะใน
เป็นกลุ่มก้อนเหมือนกันหายออกมาเนี่ยเกือบสามร้อยคนนะคะ ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดตากครับท่านจำได้ใช่ไหมฮะ
เรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่ทางอำเภอแม่สอดนะฮะ
ทีแรกเข้ามาชุดแรกเนี่ยสี่สิบคนแล้วก็ติดไปสิบเจ็ดได้นะ
ในช่วงเวลานั้นมีภาพว่าโอ้โหเราต้องเปิดโรงแรมตรงจุดหนึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้นะครับเราต้องรับมาเพิ่มอีกสิบสี่คนนะครับ
แล้วทั้งสิบสี่คนที่เข้ามาเนี่ยมีไข้สูงด้วย
ปรากฏว่าผลออกมาติดโควิดสิบเก้าทั้งสิบสี่คน
เต็มเลยนะฮะติดสิบสี่คนนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีรถที่เข้าไปที่ริมแม่น้ำเมย
รับตัวคนไทยจากบ่อนนี้มาอีกสามคันรถนะฮะ
ก็เลยกังวลกันมากเพราะว่าสถานที่กักตัวแล้วก็รักษากันอยู่เนี่ย
อยู่ที่โรงแรมภูอินนะถ้าใครหนักก็ต้องส่งต่อโรงพยาบาลแม่สอดนะฮะเพราะ
ฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ ผู้ที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้เนี่ย
หรือว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยมาดูแลให้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการทำความเข้าใจ
แล้วก็สร้างความเข้าใจนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสถานที่กักกัน
หรือเขาบอกว่าเป็นไปได้ไหมจะออกไปนอกพื้นที่อะไรอย่างนี้

อ้าวเชียงใหม่ค่ะเขาบอกว่าผู้ติดโควิดจากสถานบันเทิงนี่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ลดเลยนะคะ
คืนวันที่ สามถึงห้า มกราคมแล้วค่ะ
เพราะผลตรวจออกมาล่าสุดพบว่ามีพนักงานที่ร้าน Riverside สองคนติดโควิด สิบเก้า จากนักท่องเที่ยวที่มาทานอาหารที่ร้านนะคะ
ซึ่งร้านริเวอร์ไซต์ก็ให้พนักงานตรวจหาเชื้อไปสามสิบคนแล้ว
แล้ววันนี้ก็เรียกพนักงานตำแหน่งอื่นมาตรวจเพิ่ม
พนักงานของร้านทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบคนด้วยกัน
นายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็มอบหมายเจ้าหน้าที่ปกครองนะคะ
ให้ไปแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับวอร์มอัพคาเฟ่ด้วย
ข้อหาคือฝ่าฟื้นคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่
เรื่องการดำเนินการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
และฝ่าฝืนข้อกำหนดตามความในมาตรา เก้า แห่งพรกฉุกเฉินพ.
ที่ต้องแจ้งอันนี้เพราะเขาบอกว่ามีข้อมูลหลักฐานมาว่าร้านเนี่ย
แล้วก็มีคนที่ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากที่ร้านเนี่ยหลายรายด้วยเกี่ยวข้องกันในช่วงเวลานี้ค่ะ
เพราะว่าไทม์ไลน์ของหญิงสาวที่ติดคนแรกจากวอร์มอัพเนี่ย
เธอบอกเธออยู่ถึงตีสองตีสามได้มั้งประมาณอย่างนั้นนะครับ
ท่านผู้ชมครับสอบคอก็ยังขอความร่วมมืออยู่นะฮะ
แต่ถ้าไม่จำเป็นเราก็อยู่ที่บ้านไปก่อน